คุณผู้ชมครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำเจ้าพระยาเนี่ยน่าเป็นห่วงคนที่อยู่
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าระหว่างวันที่ห้าตุลาคม

งั้นแปลว่าเริ่มแต่พรุ่งนี้เลยใช่ไหมวันนี้วันที่สี่แล้ว

กรุงเทพมหานครมหานครโพสต์แจ้งเตือนประชาชนนะครับ
เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงวันที่ห้าตุลาคมถึงสิบสามตุลาคม
เนื่องจากน้ำทะเลจะหนุนสูงครับ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย
รวมถึงมีการระบายน้ำนะครับ

อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ

จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ

ระดับน้ำจะมีความสูงระหว่างหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรครับ

จึงขอให้ระมัดระวังผลกระทบ
ที่จะเกิดขึ้นจากระดับน้ำขึ้นสูงดังกล่าว
แล้วก็ให้ติดตามสภาวะน้ำอย่างใกล้ชิด
นอกจากนี้ครับกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตจตุจักร

ให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนตั้งอยู่ริมคลอง
ข้าวของเครื่องใช้ที่อาจจะเสียหายไว้บนที่สูง

ใครอยู่ริมคลองรัฐพร้าวฟังทางนี้นะครับนะครับ
แล้วมันจะล้นสรรเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กที่เคยมีครับ ครับ
รับทราบแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันเอาไว้นะครับ
สำนักงานเขตจตุจักรรายงานมาเรื่องของคลองลาดพร้าวครับ ค่ะ